เริ่มกันที่ข่าวแรกต้องขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวน้องฟลุตกันอย่างเต็มที่เลยนะคะที่ได้สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไปค่ะ
นี่แหละค่ะน้องฟลุ๊กนะคะเป็นนักแสดงวัยรุ่นค่ะ
น้องฟลุ๊กชินพันธ์นะคะหรือว่าใบพัดจากละครวัยแสบสาแหรกขาดนั่นเองค่ะ
ซึ่งน้องได้สูญเสียคุณพ่อหนุ่มธนันวัฒน์กิติชัยวรางกูลไปอย่างสงบนะคะ
แล้วก็มีข้อความซึ้งใจว่าพวกเขาเองก็ทำหน้าที่ลูกกันอย่างเต็มที่
และตัวคุณพ่อเองก็สู้มาเต็มที่แล้วนะคะ
จากการสอบถามค่ะคุณพ่อหนุ่มนะคะประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในบ้านเมื่อช่วงสามเดือนที่ผ่านมา
แล้วก็ได้ถูกนำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลก่อนจะเสียชีวิตเมื่อวานก่อนนั่นเองค่ะ
สำหรับกำหนดการสวดอภิษฐรรมคุณพ่อหนุ่ม
จัดที่สาราบุพการีอนุสรวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
ในวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคมนะคะและจะมีการประชุมเพลิงในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
เวลาบ่ายโมงตรงค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องฟลุตด้วยนะคะ
ซึ่งจริงแล้วคุณพ่อหนุ่มก็เป็นนักแสดงมากความสามารถเหมือนกัน

รวมไปถึงครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวศิลปินเลย
เพราะว่าน้องลูกชายทุกคนในบ้านนี้เป็นนักแสดง

ก็เป็นกำลังใจกับน้องฟลุ๊กแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ

แต่ว่าไม่ทันที่คุณพ่อจะได้ฟังคุณพ่อจากไปก่อนนะคะ
แต่น้องฟลุ๊กก็บอกว่าเชื่อว่าคุณพ่อที่อยู่บนฟ้าเนี่ย
จะรับรู้แล้วก็ได้ยินอย่างแน่นอนนะ